และตามต่อสำหรับปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน์
สิบห้าวันแล้วค่ะคุณผู้ชมที่ตำรวจนับร้อยรายนะคะ
ออกไล่ล่านะคะมีหน่วยพิเศษซิงก้าจากตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยนะคะ
ลาดตระเวนด้วยขณะที่วันนี้เราเห็นชาวบ้านออกมา
เพื่อที่จะขอให้ผ่อนปลนบางพื้นที่ที่ปลอดภัย
พวกเขาได้เข้าไปใช้พื้นที่กันบ้างนะคะ
เช้าวันนี้ค่ะตำรวจได้มีการสับเปลี่ยนกำลังและจัดส่งเสบียง
ให้ชุดปฏิบัติการเจ็ดชุดเกือบเจ็ดชุดนี่เกือบร้อยนายค่ะ
ตรึงกำลังปิดเส้นทางที่คาดว่าเสียแป้งใช้หลบหนี
แล้วก็ไปตรวจตามถ้ำต่างรอบบริเวณบ้านในตระ
เทือกเขาบรรทัดนะคะควบคู่กับการหาข่าวจากชาวบ้านในพื้นที่
เพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูลของเส้นทางและถ้ำ
แล้วก็จุดต่างที่สามารถพักแรมบนเทือกเขานี้ได้
แต่ก็แหมยังเจอกับความยากลำบากนะคะเพราะว่าเทือกเขาบรรทัศน์มีความสลับซับซ้อนค่ะ
ชุดปฏิบัติการซิงก้านะคะตั้งศูนย์ปฏิบัติการที่บ้านป่าพงตำบลตะโหมด
จังหวัดพัทธลุงเพื่อออกลาดตระเวนรอบๆที่ตั้งรัศมีห้ากิโลเมตร
เพื่อกดดันเสียแป้ง คือสองวันนี้อากาศเป็นใจหน่อยฟ้าเปิดไม่มีฝน ครับ
แต่ว่าก็ยังไม่พบร่องรอยนะคะของเสียแป้ง
ขณะที่อีกด้านหนึ่งหน่วยฉลามทองปัตตานีชุดสยบศึก
บอกกับนักข่าวบอกว่าโอ้โหตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่มันนิ่งมากจริง
นิ่งจนไม่รู้ว่าแล้วไม่รู้จะจุดจบมันอยู่ตรงไหน
คิดว่ายืดเยื้อแน่ตอนนี้รอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาว่าเอาไงต่อ
ก็ต้องคอยประสานกับหน่วยข้างเคียงเพื่อป้องกันการเข้าใจผิด
ส่วนตัวเนี่ยนะคะยังยึดหลักว่าถ้าอยู่ต้องจับได้ถ้าตายต้องเจอศพ
ณตอนนี้มันยืดเยื้อแล้ว อ่าเนี่ยก็
ภารกิจยังเสร็จเมื่อไหร่ก็ยังตอบไม่ได้
มันต้องรอคำสั่งของภูมิคับบัญชาอีกครั้งหนึ่ง
ว่าภารกิจตรงนี้มันจะแล้วเสร็จตอนไหน
แล้วก็อย่างที่เราได้ยินระยะหลังๆเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่บางส่วน
ก็ออกมาร้องนะคะว่าทำมาหากินไม่ได้
เพราะว่ามีการปิดกั้นห้ามเข้าออกบางจุด
วันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลตะโหมดก็ออกมาร้องเช่นกันค่ะ
บอกว่าหลายครอบครัวไม่มีรายได้แล้วค่ะ
เพราะว่าไปกรีดยางแล้วก็จับสัตว์น้ำไม่ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับทางผู้ใหญ่บ้านนะฮะเนี่ยครับเนี่ย
รูปนี้ที่ไปปรากฏว่าอยู่ในกลุ่มของเสียแป้ง
ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกนะครับ
บอกว่าเสียแป้งจะไม่ยอมมอบตัวง่ายอย่างแน่นอนนะครับ

ถ่ายรูปรวมกับเพื่อนรวมทั้งสิ้นประมาณสิบห้าคน
หนึ่งในนั้นที่อยู่ในรูปภาพนะฮะคือทางผู้ใหญ่ปูนะฮะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดในพื้นที่ตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองพัทธลุงนะครับ
ออกมาเปิดใจกับทางผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า รูปที่ออกมาเนี่ย
เป็นงานเลี้ยงที่บ้านเสียแป้งครับนู่นฮะตั้งแต่ปีหกสอง
ตอนนั้นตนเองก็ไปร่วมงานนะครับในฐานะที่นับถือกันมาเป็นพี่น้อง
มาเกือบยี่สิบปี สนิทสนมกันมากพอสมควรนะครับ
จนช่วงที่ทางเสียแป้งถูกจับเข้าไปในเรือนจำนครศรีธรรมราช
ก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยครับจนเสียแป้งเห็นในข่าวก็หนีออกมาจากโรงพยาบาล
แล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่เทือกเขาบรรทัศน์ซึ่งการที่ไปอยู่บนเทือกเขาได้นั้น
ต้องมีคนให้ความช่วยเหลือแน่นอนประกอบกับเสียแป้ง
ก็เป็นที่รักของชาวบ้านนะครับเอาตรงในทางกลับกัน
หากเสียแป้งมาขอความช่วยเหลือตนเองก็พร้อมจะช่วยอย่างแน่นอน
ส่วนกระแสข่าวที่ออกมาบอกว่าเสียแป้งนั้นติดต่อขอมอบตัวกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ส่วนตัวนะฮะคุณผู้ชมทางผู้ใหญ่ปูเนี่ยบอกว่า
คิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นความจริงเพราะว่าเสียแป้งครับเป็นคนเดินหน้าแล้ว
ไม่ถอยหลังใจนักเลงตัดสินใจแล้วก็ต้องไปให้สุดครับ
ช่วยความคิดแป้งได้เลยนะครับ
ยิงเขาไม่ไก่
แต่ป้าป้านี่ไม่เป็นคนดีมาก
มากเลยสำหรับผม ว่าแกมีอิทธิพลไหม ก็ผมว่าไม่ก็เล่งเบงเป็น ผู้ใหญ่เชื่อไหม
ว่าแกจะเข้าหมอบตัวไหม ไม่รู้ความคิดผม ถ้าความคิดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ว่าหมอบไหม หรือว่าความ
ว่าหน้าไม่ ไม่เหรอใส่บัวให้กี่เป็นนั่น

วันที่สิบห้าแล้วนะคะ ก็ไม่รู้จะไปจบวันไหนเหมือนกันเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันนะคะ อืม ครับใช่ แต่ถ้าวันที่หนีออกจากโรงพยาบาลนี่เกินเดือนแล้ว สามสิบกว่าวันแล้วครับ ใช่ค่ะ นะคะอะมาดูเรื่องนี้